มันมีให้ลุ้นคุณผู้ชมค่ะความสัมพันธ์มันเข้าตาแบบวิบวับวิบวับไปเลย
เออนะคะสำหรับโต้งทูพีแล้วก็มัมพลอยของเราคุณพลอยเชอร์มาน
หลายคนเห็นรูปแล้วเอ๊ะยังไง สองคนนี้เขาร่วมเฟรมกันบ่อยเน
ดูมีความสนิทสนมกันมันเกินพี่น้องกันไปแล้วหรือเปล่า
นะคะหลายคนก็สงสัยค่ะแล้วหนุ่มโต้งเนี่ยก็ยังยังไม่เคยออกมาพูดเลยนะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะมาดูหน่อยละกันเรื่องมันไปถึงไหนละคุณผู้ชมแบบเล่าแบบนี้ละกัน
เมื่อวานนี้โต้งทูพีเนี่ยออกงานแล้วก็มีการแจ้งว่าให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อข่าวด้วยนะคะ
ก็นับเป็นการออกมาพูดครั้งแรกเลยหลังจากที่โสดก็ไม่เคยมีใครได้สัมภาษณ์โต้งเลยค่ะ
นักข่าวก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงจ้ะเข้าประเด็นที่อยากรู้กันมากที่สุดเลย
คือตอนนี้โต้งแล้วก็มัมพลอยเชอร์มานสรุปแล้วสองคนนี้มันยังไงกันนะคะ
แล้วก็กิ๊กกักกันตามข่าวที่ออกมาจริงกันนะเปล่าโต้งปฏิเสธอย่างอารมณ์ดีว่า
ความสัมพันธ์นะตอนนี้ค่ะไม่ได้พัฒนาไปในเชิงคนรัก
ยังเป็นพี่น้องกันอยู่นะคะซึ่งช่วงนี้ค่ะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
ก็มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ แล้วก็ในแก๊งของโต้งเนี่ยจะมีศาลาคนโสด
นี่แหละค่ะเข้าใจว่าหลายคนอาจจะโยงว่าอุ้ยสองคนนี้เขาแอบกิ๊กกันนะหลับหรือเปล่า
นี่คุณผู้ชมค่ะดูสมาชิกซะก่อนอันนี้คือสมาชิกของศาลาคนโส
ค่ะ ก็สดทั้งนั้นเลยแต่ละคนยกเว้นคุณวุ้นอะ ยกเว้นคุณเป๊กด้วยค่ะ
เออนะคะเพราะทุกคนค่ะล้วนโสดกันหมดเลยแต่แต่คุณผู้ชมค่ะ
พอเราถามว่าแล้วอย่างมัมพลอยเนี่ยสเปคไหมโต้งโต้งชอบแบบมัมพลอยหรือเปล่า
ลองมาจับตาดูความสัมพันธ์จากคำตอบของโต้งกันค่ะ
ผมผมหวั่นไหวกับเขาอยู่แล้วผมผมหวั่นไหวกับเขาอยู่แล้ว
พี่พลอยคือผมผมปลื้มเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเป็น
เป็นผู้หญิงที่สวยมากๆคนหนึ่งโสดครับโสดครับ
ผมอยากมีความรักอยากมีครอบครัวอยู่แล้วครับ

เราเชื่อเราเชื่อว่าเราเชื่อในความรักที่ดีเสมอ
นี่แหละ ก็คืออะโอเคเนาะ
มัมพลอยเนี่ยคือแบบเป็นแบบสเปคที่ผู้ชายเขาชอบ

แต่คือถ้าบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย
โต้งก็จะต้องตอบแบบชัดเจนเพราะปกติโต้งเป็นคนชัดเจนอยู่แล้ว
โต้งก็บอกว่าผมหวั่นไหวอยู่นะ
ขีดเส้นใต้ตรงผมหวั่นไหวอยู่นะฉันฟังแล้วฉันยังขนลุกเลยจ้ะ
ตอบอย่างนี้เป็นคำตอบเออมันก็ไม่ชัดเจนซะทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
ยังถือเป็นคำตอบที่มันแบบว่าปลายเปิดอยู่ละกัน
ให้เราได้ติดตามความสัมพันธ์ของคู่นี้กันต่อ
สนุกดีเหมือนกันมาลุ้นแล้วกันนะความสัมพันธ์คู่นี้
ส่วนอีกประเด็นที่เจ้าตัวไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วมีแฟนเพลง
ลักษณะเหมือนเอื้อมมือไปจับเป้าอุ้ยตายแล้วนะคะ
โต้งบอกว่าตัวเองมีวิธีรับมือแฟนคลับลักษณะแบบนี้อยู่นะคะ
พูดตรงว่าเวลาคนเมาเนาะควบคุมพฤติกรรมมันยาก
ต้องเป็นหน้าที่ของเพื่อนพี่มาช่วยกัน
อะไรที่มันไม่ควรทำก็ควรห้ามเพื่อนนะคะณตอนนั้นเลย
คือเข้าใจฟิลนะเพื่อนเราจะไปละลานหน้าเวทีแล้ว
ดึงสติดึงแขนมันไว้หน่อยก็แล้วกันคุณผู้ชม
สุดท้ายต้องปิดดีนะเรื่องสุขภาพค่ะ
หลังจากที่เจ้าตัวประสบอุบัติเหตุหกล้ม
ต้องเข้าโรงพยาบาลต้องบอกว่าดีขึ้นแล้วนะคะ
พยายามออกกำลังกายแบบเบาแต่ก็ยังไงก็รับงานเหมือนเดิมนะครับ
เพราะว่ายังมีบ้านที่ต้องผ่อนอยู่เลยจ้า
มายตั้งแต่เลิกลากับแฟนคนเก่าไปแล้วกิ๊กกักกิ๊กกักคนใหม่หรือเปล่า
หรือว่าอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
ที่เพิ่งออกมาพูดออกมาบอกกันออกมาอัปเดตกัน
แต่ใดก็แล้วแต่คือเขาทำได้เพราะว่าเขาโสดและก็โสดทั้งคู่ด้วย